กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ พาคุณผู้ชมย้อนส่องนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของพรรคเพื่อไทยกันบ้างค่ะ
ที่มีการประกาศทวงคืนอากาศสะอาด แล้วก็แก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นนโยบายพร้อมกับมีการที่จะแจกหน้ากากอนามัยให้กับกลุ่มเปราะบางและมีการสั่งหยุดโรงเรียนเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงค่ะ
คุณผู้ชมคะหากย้อนดูนโยบายของพรรคเพื่อไทย ก็จะพบว่ามีหลากหลายนโยบายนะคะ ที่ต้องการนำมาเพื่อที่จะทำช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่
โดยเฉพาะหนึ่งในนั้นด้านของนโยบายสิ่งแวดล้อม เป็นนโยบายที่คนไทยให้ความสนใจในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมจำนวนมากเลยนะคะ ซึ่งหัวใจของการปราบฝุ่นคือการผลักดันพรบอากาศสะอาดค่ะ เพื่อสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน และเป็นการสร้างความร่วมมือระหว่างทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
รวมไปถึงการวางโครงสร้างให้พร้อมต่อการรับมือ เน้นที่การเจรจาระหว่างประเทศในการตัดปัญหาที่ต้นต่อนะคะ
สำหรับการแก้ปัญหาตามนโยบายของพรรคเพื่อไทยด้านสิ่งแวดล้อมในระยะสั้น
หน่วยงานภาครัฐเองอาจจะต้องมีการแจ้งเตือนค่าฝุ่นล่วงหน้าให้กับประชาชนรับทราบ เพื่อเป็นการเตรียมรับมือและก็อพยพค่ะ
ส่วนระยะกลางนะคะเพื่อไทยจะมีการประสานกับกรมชลประทานให้มีการปล่อยน้ำเข้ามาบริเวณพื้นที่ทำนาในด้วงฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะเพื่อเป็นการเปลี่ยนจากตอข้าวให้เป็นปุ๋ยในส่วนของการที่จะเก็บเกี่ยวข้าวต่อไป
และก็มีการประสานโรงงานน้ำตาลค่ะให้ลงทุนในการตัดอ้อยเพื่อเป็นการไถกลบแทนการเผานะคะขณะเดียวกันการปฏิบัติการเหล่านี้ควบคู่กันไปกับการปลูกป่าปลูกต้นไม้เพื่อเป็นการดักจับฝุ่นและเป็นการจูงใจให้หันมาใช้รถพลังงานไฟฟ้าหรือว่ารถพลังงานสะอาดด้วยมาตรการทางภาษีในการจูงใจประชาชน
เจรจากับเพื่อนบ้าน เพื่อเป็นการร่วมกันยุติปัญหาฝุ่นทั้งในประเทศและก็ข้ามพรมแดนด้วยนะคะ เพื่อเป็นการจัดการฝุ่นให้ถึงต้นตอ และเพื่อคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย ที่จะได้อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่สะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ